สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน แล้วก็น้อง แมม

พูด ดังๆ ห้าขวบครับห้าขวบกว่า กี่ขวบคะพี่
ก็ด้วยความคิดถึงมาอัปเดตอาการพี่เมฆหน่อยค่ะ ตอนนี้ เป็นไงบ้างคะก็เห็นมันเพิ่มมากขึ้นอะ ครับ โอ้

มันเป็นเชื้อที่สวิงไปมา

พอหายปั๊บสวิงขึ้นมาบ้าง

ซึ่งซึ่งเราพอเราทราบ
เราก็อ๋อมันเป็นธรรมชาติของมัน

แรงด้วยเชื้อมันแข็งแรง อืมค่ะมันประกอบกันแต่ว่าอย่างที่เห็นที่
มันมันมัน เอ่อตุ่มมันจะไม่เหมือนเดิ
สุขมันเริ่มเริ่มเป็น
เป็น เป็นน้ำแบบเป็นน้ำแบบเป็นถุงมันจะไม่

มันจะใสๆครับทีนี้พอมัน
ขึ้นเท้าพอมันขึ้นขาเนี่ย

ก็ผมก็ย้อนกลับมาคิด
สเตียรอยด์กลายเป็นว่าเช้าสองเม็ดเย็นสอง
ค่ะ ค่ะแล้วมันก็เลยเป็น ฟองขึ้นมา ฟองขึ้นมาเนี่ยต้องรอฮะต้องรอคุณ

รอให้แผลมันแห้งรอให้

แล้วปั๊บมันก็จะหายไปเอง
นี้ถ้ามันไม่เติมมานะ แต่ตื่น อ่า
เช้ามามันเติมนะ เนี่ยมัน ค่ะ
มีเติมมาอีกแล้ว เนี่ยมันมีเติมมาอีกแล้ว
มันเติม พอมันเติมมาปั๊บเนี่ยโอ้โห
มันเติมเราก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเห็นไหม
มันเติมมาที่นิ้ว มันเติม จริงๆถ้ามันไม่เติมอะ โอเคเลย
พอมันเติมปั๊บเราก็โอ้เติมเติมมาอีกแล้วเมื่อไหร่
หาย พอรักษาตรงนี้หาย
รักษาตรงนี้หายตรงนี้มาอ่าตรงนี้หายอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
มาหรือเปล่า มันเป็นอย่างเงี้ยเชื้อตัวเนี้ยคือคือผมคิดว่า

มาเพิ่มไหมคะหรือว่า ก็ให้กินยาเพิ่มเป็น
เป็นสี่เมตร เรือลอย ทีนี้พอเพิ่ม
ตัวเราปั๊บหน้าก็เริ่มบวม อืม

ตามธรรมชาติของ

ก็ ก็รักษาตัวอย่างเดียว

ที่กังวลเลย ก็คือ
เรื่องของ การใช้จ่าย

ปีหนึ่งสองปี อืม

พอพอพอพอ

ค่าเทอมลูกค่ารักษาก็เดือน

ทำจากที่บ้านได้โดย support ได้โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่ง
เป็นฐานละคร ครับ อืมค่ะ คือเห็นบอกว่าพี่แบบ

กว่าแน่นอนคือบู๊ไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้วดูสภาพแล้วไม่ไม่ไม่น่ารอดเฉพาะเดินเดินไม่รอดเลย มันระบมมันเจ็บไปหมด ก็เลยตั้งตั้ง แล้วก็ตัวเอง

ก็ให้เป็นหุ้นส่วนเลย แล้วก็เปิดบริษัทร่วมกันเลยนะครับ
อ๋อค่ะ ก็เป็นที่มา อ่านี่

หนึ่งพัน บาท ส่วนกล่องเล็กก็กล่องสีฟ้า
เดี๋ยวกล่องสีฟ้าเดี๋ยวให้ดูอีกทีในในโทรศัพท์

คนที่ เงินเดือนหมื่นสองหมื่นก็สามารถซื้อได้กล่องละสามร้อยห้าสิบเพชร เราจะต่อด้วยอะไร
ทำกล่องเล็กด้วย นะครับ ก็เร็วๆนี้เปิดตัว ค่ะ ที่มาที่ไปค่ะพี่ทำไมต้องมาเป็นแบบเกี่ยวกับ กระดูกเลยพี่คือ คือรัก ก็คือรักษาตัวเองด้วย นี่ไง เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก็ก็แก๊กๆตอนนี้ ตอน คือคือคือถ้าถ้าคุณกินสเตียรอยด์ถ้าคุณกินสเตียรอยด์นานๆเนี่ยเข่าเข่าแคลเซียมไปหมดอะ เดินนี่ยังปวดเมื่อยเลย ผมก็เลยลองกินไปลองกินเองนะ ผมลองกินเองไปประมาณเกือบเดือนแล้ว ค่ะ
ดีขึ้น คือเหมือนกับไม่ไม่ไม่รู้สึกไม่ ไม่ก็แก๊กแก๊กแก๊กละ แต่
ยังเมื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อยกระดูกแต่ว่าคือแบบ
ไม่เหมือนแรกๆที่มัน ก็แก๊กแก๊กคือมันมันเหมือนกับระกระดูกมันเหมือนกับมีปัญหา
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ขยับ เราก็ไม่รู้
สอง อาจจะเป็นเพราะสเตียรอยด์ก็เลยกินไปเกือบเดือนแล้ว ก็ดีขึ้น ค่ะ
ก็คือทำธุรกิจนี้ก็คือรักษาตัวเองด้วย แล้วก็ ทำเพื่ออาชีพเราอนาคต ด้วยใช่ไหม อืม ตั้งใจเลยแหละคือตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจทำตรงนี้เพราะว่าเรากินเซอร์ลอย
แล้วพยายามจะหาคอลลาเจนให้กระดูกให้ตัวตัวเอง ก็
ก็หาหลายหลายหลายหลายวันเหมือนกันนะนานเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นการเทียบก็มันมีเยอะเนาะสินค้ามันก็มีเยอะเราก็ไม่รู้จริงไม่จริง
ผมอยากกินคอลลาเจนแคลเซียมเลย ขอแคลเซียมล้วนๆ
เดี๋ยวมันเยอะเยอะเรื่องเอาคอลลาเจนล้วนๆของกระดูกเลย
เพราะผมกินสเตียรอยด์อยู่ ค่ะ
ก็เลยกะตั้งใจกินเองแล้วก็เนี่ย test มาหนึ่งเดือนละ อะ ดีครับดีมากครับ อืมค่ะก็ ดีค่ะ อันนี้หนูถามเผื่อไว้คนคนที่จะทานนี่คือคือต้อง ผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ จริงๆคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูก บางบางบางคนจริงสามสิบขึ้นต้องดื่ม ต้อง
ต้องดื่มนะ พอชงไปปั๊บเนี่ยมันก็เป็นน้ำเป็นน้ำปั๊บมันก็เป็นเป็นคอลลาเจนกระดูกจากปลาน้ำลึก ครับจริงๆเนี่ยแต่ ค่ะ ค่ะ

จริงๆถามจะบอกว่าอายุสามสิบขึ้นก็ไม่ใช่
ขึ้นก็ได้นะบางคนเนี่ยกินอาหารตั้งแต่เด็กไม่พอ

เป็นน้ำแบบเขาเรียกว่าอะไร

เกิน ไม่เกิน
ไม่เกินเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยทุกอย่างจะเสร็จแล้ว ทุกอย่างเสร็จ

กล่องเนี่ย packaging เนี่ยประมาณอีกประมาณ สามสี่ วัน

ใส่คอลลาเจนแล้วใส่ packaging เป็นกล่องใหญ่

เป็นกล่องเหมือนกับกล่องแบบของขวัญเลยโดยที่ไม่ต้องไปไปต้องห่อเลยอะไรเงี้ย
ก็เลยคิดว่าเดือนนี้เสร็จทุกอย่าง
เดือนหน้าก็เริ่มทำข่าวแถลงข่าว

ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆนักข่าว ฝากทุกช่อง

ผมไม่ต้องการเปิดให้บริจาครับเงิน
แต่ผมอยากให้ช่วยโปรโมทสินค้าผม

นอกจากผมจะเน่านอนติดเตียง
ไอ้อัมพาตอะไรนี่ค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่ง

อยากทำมาหากินอะเนาะพี่เมฆ ค่ะ ครับ

ตัวเองนะครับอย่าทำเยอะครับ สรุป ค่ะคือ

มันก็เยอะคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือพยายามทำตัวให้สนุกอะ

ต้องทำตัวให้ให้ให้คนมาสง

พี่ขนาดเน่าแล้วยังทำธุรกิจ
เน่าแล้วยังยังทำทำงานทำการ

ผมอยากให้คนมองมุมนี้มากกว่านะครับ

ยังมานั่งพูดกับคุณได้ เออ ค่ะ

เอาสิ่งดีๆของผมไปครับ สู้ครับ สู้
แล้วใครที่อยากจะทำนะ สมมติใครเกิดใครเกิดอยากจะช่วยวินัยไกรบุตรนะ
ก็มาเป็นทีมขายเราได้ เออ เป็นครอบครัวเดียวกัน
มีครอบครัวแคลซี่คอลลาเจนได้ ค่ะ
ช่วยอย่างอย่างนี้ผมว่าเราเราเราน่าจะมาสู้กันช่วยกันสู้นะคน
คนที่ดูรายการเนี่ยนะ ดูรายการนี้ไปเนี่ยนะ
เราน่าจะแบบคนคนไทยแล้วแต่นะ

อย่ามานั่งเศร้า อย่ามานั่งงอ

เรื่องจริงป่ะ ค่ะถามจริงพี่เมฆเคยแบบว่าท้อร้องไห้อะไรอย่างงี้ไหมพี่ มี
โห บางทีมันก็ มุม

แบบ น้ำตาไหลเลย

เออเขากอดมากไม่ได้เขาบอกเมื่อไหร่จะกอดได้

จะหายจะได้กอดเต็มที่สักที

เพราะว่ามันเป็นแผลทุกคนรู้อยู่ คือ

ได้แต่ว่ามาดีๆนะ ห้ามมา โอ้

สองชั้น เวลานอน ลูกชายบางทีชอบถีบบางทีชอบอะไรเวลากลางคืน กลัว เล่นกันโอ้อยากสุดๆนะ อยาก อยาก กอดป๊าปะ ค่ะ เราก็ อยากกอดลูกเนาะพี่เมฆ อืมรักคุณพ่อไหมรักป๊าไหม อยากกอดป๊าไหม พูดสิ อยากกอดไหมคะ เอากินอ๋อกินอยู่อ๋อเธอกินอยู่อ๋อ อืม
คือคือถ้าไม่มีทีมขายเนี่ย คุณจะผลิตมายังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มีทีมขาย ไม่มีทีมทำการตลาดเนี่ย ไปไม่รอด ค่ะ
คือตอนนี้พร้อมเนาะ พร้อมพร้อมรอแพ็กเกจ
แล้วถ้าสมมติแบบช่วงโปรโมทพี่สามารถออกไปข้างนอกได้ไหมคะ คุณหมอไม่ ได้ว่าอะไรเลย ไปได้ แล้วเดี๋ยว มี แจกแน่ไปได้
แต่ว่าไปในห้องเราไม่ได้ไปในตลาด
ตลาดไปไม่ได้ในชุมชนเยอะๆไม่ไป
แต่ถ้าไปในห้องขายไปในห้องรายการเย็น

แล้วอยู่ๆพอบอกเลื่อนทุกคนก็แบบช็อก

ถ้วยมีหมดแล้วเสื้อมีหมดแล้วพร้อมนะ
นักวิ่งทุกคนนะครับ ไม่ต้องตกใจ

ยังไม่โควิดยังไม่หาย

คืนเงินให้เนี่ยคือใครที่อยากบริจาค

เราขอหักค่าใช้จ่ายค่าเสื้อค่าเหรียญ

เราก็เลื่อนแล้วจัดงานวิ่งกันต่อเลย
เรามีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ค่ะ

เหรียญแจกเพื่อแจก
แจกหมดนะครับใครไม่ต้องห่วงเลยนะครับ

ใครมาวิ่งคราวนี้สมมติเราเลื่อนไปเนี่ย

กันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้วิ่ง ไม่อยากยกเลิก ยกเลิกมัน
จัดงานแล้วมันยังไม่ได้จัด เพราะถ้วยก็สวย ถ้วยแพงมากทำมาหลายแสน อยากแจกถ้วยอยากแจกรางวัล นะครับ อดใจรอหน่อยครับค่ะ ค่ะอดใจรอหน่อย
ขอบคุณ ขอบคุณรป.
เขาไม่ยอมนะเขาไม่ยอมยกเลิกเขาจะช่วยแต่ถ้าเกิดเลื่อนไปได้ถ้าเกิดมีวันไหนที่มันโควิดหายแล้วซาแล้ว รัฐบาลประกาศว่าปลอดภัยแล้วเนี่ย
เราจะวิ่งด้วยกัน รวมพลคนรักวิ่ง แล้วตอนนี้ก็มีนอกจากอย่างนี้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นตอนนี้กลายเป็นเป็นคนอะไรรู้ป่ะ เป็นคนหน้ามืดไป ค่ะ
เป็นคนเหมือนกับนอกจากจะทำตัวนี้ ขายเสื้อ ขายเสื้อในรวมพลคนรักวิ่ง
ในเพจผมก็ขาย เป็นเสื้อวิ่งสร้างภูมิเป็นเสื้อเหมือนกับว่า ให้ทุกคนซื้อเสื้อไปใส่แล้ววิ่งสร้างภูมิตัวเองกัน นะครับ
ใครที่อยากได้เสื้อสวยๆ อยากได้เสื้อแบบของวินัยไกรบุตร อยากได้เสื้อของรวมพลคนรักวิ่ง
ไปติดต่อได้นะมีไม่มีมีมีมีมีรายละเอียดหมดนะครับ มีรายละเอียดหมดเลยนี่ทำมาให้แบบว่า คือคือคือ
คือทุกวันนี้เนี่ย กลายเป็นคนอย่างนี้ไปแล้วอะบางคนบอกว่าเขาสงสัยวินัยไกรบุตรมันขายแต่ของ ก็ไม่รู้ทำยังไงครับ เนาะ ก็ก็ก็ เออคือคือ ก็ดี กว่าทำมาหากินนะพี่อย่างที่บอก ไม่ต้องบริจาคหรอกเออ

กล่องกล่องกล่องกล่องกล่องเออ ให้ดูกล่องของเขาเลยสิกล่องกล่องหน้า ค้างไว้ก่อนนะครับ
อ่า ถ้าได้เดี๋ยวเลื่อนอีกนิด หนึ่งหน้ากล่อง แต่แพ็กเกจสวยอยู่นะพี่นะ ได้บอก แป๊บหนึ่งครับ อืม อืม โอเคครับตรงนี้ กรีนนี่กรีนไหนคะพี่ กรีนอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ดูกล่องเต็มๆมันอ่า นี่เป็นอย่างนี้ นี่ด้านหน้า
รวยเมื่อไหร่นะไทยรัฐทีวีเนี่ยผมต้องจองรายการ

แบบว่าเหมือนกับว่าให้ไทยรัฐทีวีเนี่ยนี่ ขายเสื้อนี่ จริง ๆใน ที่มีในเพจใช่ไหมคะ
เพจเลยรวมพลคนรักวิ่งเพจวินัยไกรบุตรเข้าไปในวินัยไกรบุตรก็ได้ชื่อผมก็ได้มีหมด
มันมีรายละเอียดมีการโอนเงินมี สลิปมีไซส์เสื้อ มี แป๊บหนึ่งนะครับ

มี รายละเอียดหมดเลยทุกอย่างอยู่ในนี้หมด

เข้าไปสั่งได้หมดเลย แล้วพี่จะขายอะไรอีกไหม
สองอย่างเนี้ฮะ พอแล้ว นะฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็น กลายเป็นนักขายไปแล้ว
ไม่ได้เป็นดาราแล้วเปลี่ยนอาชีพแล้ว
โอเคโอเคครับ แรงแล้วไม่เป็นดาราเหมือนเดิม นอนขาย
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยนั่งไม่ได้นะ
พอนั่งมากๆเนี่ยมันจะมันจะมันจะลงเท้า
มันจะบวม มันจะบวมเราต้องนอนแล้วยกขาขึ้นอย่างนี้เอาเท้ายกขาขึ้นวางอย่างนี้วางอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนแล้วคุณคุณคุณนั่งมันจะลงขา มันจะบวม คุณต้องยกขาขึ้น อืม ครับ ครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเผื่อโอกาสหน้าเจอ พี่นะคะขอบคุณค่ะ
เข้ามานี่ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรื่องทรมาน เดี๋ยวขอ แต่ก็หายพี่กำลังใจแล้วพี่หนุ่มอะไรบ้างคะ พี่หนุ่มบอก พี่หนุ่มกับพี่ไบร์ทบอกจะเข้ามาดูบอกมึงไม่ต้องเข้ามาดูได้ไหม มึงเข้ามาดู พี่แข็งแรง
กูทำไม มึงเห็นมึงก็ หดหู่ หดหู่แล้วก็มึงก็ไม่สบายใจแล้วมึงก็ช่วยผมกับเมีย

มนต์อะ ตื่นเช้าขึ้นมาเออแห้งแล้วแห้งแล้วตื่นเช้ามา
พอเม็ดมันโผล่ปั๊บแบบ ใครวะ

ก็แบบอะไรวะ กำลังใจนะพี่เมฆ
คือทุกคนคือคือทุกคนคือแบบพอเห็นพอเห็นตุ่มพอเห็นที่มันขึ้นบางทีมันขึ้นมาปรี๊ดมันขึ้นมาแบบว่าบางทีแบบ
มันแห้งแล้วอะอยู่ๆแม่งขึ้นมาเกือบ คือหมอ

สมมติตรงก่อนตรงเนี้ยไม่มีเลยนะแห้งอยู่แล้วเนี่ย ตื่นขึ้น
มา มันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วแบบ
พอเห็นปั๊บแบบ เฮ้ย คือคือยิ่งกว่าผีหลอกอะ หรอ
สองคนเมียเดินหนีเลยผมก็ ไม่รู้ทำไง ตั้งหน้าตั้งตา

ให้ดูหลังครับ มันก็จะแห้งๆใช่ไหมคะ หลังก็ดีขึ้นหน่อยนะ ช่วงแบบพี่เมย์